การปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครั้งใหม่ในอัตรา แปดถึงสามสิบ บาท
ตามสภาพเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดนั้น
ซึ่งจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับ

เพราะว่ามีธุรกิจบางแห่งก็เริ่มที่จะปรับราคาสินค้าล่วงหน้าแล้วนะครับ
ส่วนธุรกิจบางแห่งก็วางแผนที่จะปรับลดพนักงาน
เพื่อความอยู่รอดของกิจการของตัวเอง

มีแนวโน้มจะถูกปรับลงให้เหลือเพียง ห้า คน
หลังจากคอรมอลมีมติเห็นชอบการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครั้งใหม่
นายวิสรุธสุคลพงเผ่ากรรมการบริหารโรงงานนี้บอกว่า
ปลดพนักงานจะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ทันที สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
แม้รัฐบาลจะมีมาตรการลดผลกระทบให้กับผู้ประกอบการ
ทางด้านภาษีและสนับสนุนเงินทุน
แต่ก็ไม่สามารถเยียวยาค่าใช้จ่ายเฉพาะหน้าที่เพิ่มขึ้นมาได้
ในระยะต่อไปโรงงานเตรียมนำเครื่องจักรที่จำเป็นมาทดแทน

รวมทั้งวางกลยุทธ์ธุรกิจใหม่ให้เป็นผู้รับผลิตสินค้า
ส่วนการขึ้นราคาสินค้าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนายสุรชัยชาญอนุเดช
ได้ออกมายอมรับว่าได้ปรับค่าอาหารเพิ่มขึ้นแล้วประมาณร้อยละห้า
เพราะต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้นจากเดือนละ ยี่สิบ ล้านบาท

จากปัจจุบันที่มีจำนวนพนักงานทั้งหมด สามพัน คนทั่วประเทศ
นายกสมาคมพัฒนาคารไทย นางฐานิวันกุลมงคลมองว่า
ผู้ที่ได้รับผลเสียมากที่สุดคือผู้บริโภค
แม้ต้นทุนค่าแรงจะเพิ่มเพียงร้อยละหนึ่ง
แต่ผู้ประกอบการจะปรับขึ้น ห้าถึงสิบ บาทต่อเมนู
เพราะจะมีการบวกต้นทุนแฝงจากวัตถุดิบอื่นๆที่มาจากทางต้นทางจนถึงปลายทาง ส่วนธุรกิจอาหารขนาดกลางและใหญ่ค่ะจะไม่ได้รับผลกระทบในเรื่อง
ของค่าแรงมากนัก เพราะจ่ายเงินค่าจ้างในอัตรามากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ว แต่ในอนาคตจะเห็นภาพที่ธุรกิจทุกระดับ
เริ่มมีการปรับตัวโดยการให้ลูกค้าบริการตนเองมากขึ้น
รวมทั้งนำเทคโนโลยีและเครื่องจักรมาทดแทนแรงงานคนต่อไป